วันนี้พี่ตูนและคณะหยุดวิ่ง๑วัน
พักหนึ่งวันเมื่อวานโอ้โหก็ทำรอบเยอะเหมือนกัน
กี่เซตไปแล้วล่ะคุณห้าหกเซตนะครับแล้วก็

แต่ก็วิ่งได้แค่สักหกสิบกว่ากิโล

คือเป็นเนินเนี่ยมันทำร้ายเข่านะ

เจ็บเข่าครับวันนี้คุณหมอบอกให้พักหนึ่งวันนะครับ

แต่ว่าการวิ่งคู่ขนานหรือกิจกรรมต่างคู่ขนานในจังหวัดต่าง

และที่เชียงรายเขาก็มีการจัดกิจกรรมคู่ขนาน
แล้วก็เอาเงินไปสมทบกิจกรรมเก้าคนละเก้าของพี่ตูนด้วยนะครับ
มาดูเรื่องของพี่ตูนและคณะกันนะครับ
หลังจากที่วิ่งเก็บห้าเซตรวดเมื่อวาน
ปรากฏว่าคุณตูนบอดี้แลมมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า
จากการวิ่งขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาเป็นระยะทางไกล
วันนี้ทีมแพทย์จึงให้พี่ตูนพักการวิ่งหนึ่งวัน
เพื่อตรวจร่างกายก่อนที่จะออกวิ่งต่อในวันพรุ่งนี้
อันนี้ก็เป็นภาพแห่งความประทับใจคุณดูสินะ
ภาพทั้งเจอเด็กทั้งเจอผู้สูงอายุ
เจอคนมาให้กำลังใจก็อบอุ่นแม้ว่าอากาศจะหนาวจริงนะครับ
แต่แม้ว่าคุณตูนจะหยุดวิ่งแต่กิจกรรมคู่ขนานไม่หยุดนะครับ
ยังเดินหน้าต่อเนื่องโดยที่จังหวัดพังงา
ชาวอำเภอกเกาะยาวนำโดยนายถาปกรณ์โรมิน
สมาชิกอบจพังงาที่เคยร่วมซ้อมวิ่งกับคุณตูน

ก็ได้นำชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกิจกรรมวิ่งเก้าคนละเก้า
ระยะทางไม่ไกลเท่าพี่ตูน พี่ตูน สองพัน กว่า
ระยะทางของชาวพังงาเขาวิ่ง สิบ กิโลเมตร
เพื่อจะนำเงินไปสมทบทุนร่วมโครงการเก้าคนละเก้า
ก็ได้ยอดเงินบริจาคของที่พังงา สองแสนเจ็ดพัน บาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็จะนำไปมอบให้กับคุณตูน
ที่จังหวัดเชียงรายต่อไปด้วยจุดหมายปลายทางนะครับ
ส่วนที่วงเวียนหน้าหอพระแม่จันทร์ค่ะ
ก็มีที่ข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชน

มาร่วมเดินร่วมวิ่งทั่วเมืองแม่จันทร์
เพื่อรับเงินบริจาคจากประชาชนสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้า
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้โรงพยาบาลศูนย์ สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ
ยอดที่เขาได้กันเกินหนึ่งล้านบาทด้วยนะคะ
อันนี้ที่เชียงรายนะเขาวิ่งกันก่อนที่พี่ตูนจะวิ่งไปถึง
ใช่ เพื่อเป็นการรวมเงิน วิ่งรอ กันก่อน วิ่งรอรับ แล้วก็จะได้เอาเงินเนี่ยมอบให้พี่ตูน

ซึ่งการเตรียมตัวต้อนรับที่จะวิ่งถึงเชียงรายอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยนะคะ

ทั้งตั้งเวทีติดป้ายต้อนรับตูนอย่างยิ่งใหญ่
เพียงแค่ชาวแม่จันทร์เท่านั้นนะคะที่จะตื่นเต้นได้ต้อนรับพี่ตูนและคณะ

ก็น่าจะเดินทางมาร่วมงานและร่วมบริจาคเงินด้วย
โอ้โหนับถอยหลังกันได้เลยนะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบ
พรุ่งนี้วิ่งต่อนะครับก็จะวิ่ง๒๒
วันก็ถึงจังหวัดเชียงรายแล้วก็วิ่งอยู่ในพื้นที่เชียงราย
ไปถึงแม่สายอีกสักวันสองวัน
ก็อาจจะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไปถึงจุดหมายปลายทาง
ผมอยากรู้ว่าช่วงที่ถึงจุดหมายปลายทาง

ใช่เพราะว่าคือพอสุดท้ายปลายทางสุดท้ายคือมัน

คุณผู้ชมส่งไลน์มาให้กำลังใจคณะของพี่ตูนหน่อย